เอาอีกหนึ่งคลิปที่เราจะพาไปชมเป็นคลิปน่ารักของเด็กน้อยคนหนึ่งนะ
เขาจะโชว์ความสามารถในการตีรังกา
เต้นไปแล้วก็ตีรังกาโอ้โหสเต็ปไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ไม่รู้ว่าคิดว่าตัวเองเป็นซิโก้ได้ยังไง
ต้องตีรังกาโชว์เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
คุณคุณขำน้องทำไม

คือซิโก้เขาตีรังกาตอนยิงประตูได้
อยู่ในสนามฟุตบอลแต่อันนี้ตีรังกาในครัว

แกงแม่ที่เทโอ้โห

เนี่ยนะขำแบบนี้ถ้าแม่มาเห็นนะ

สารน้องหรือสงสารแกงที่ยังไม่มีใครกิน
กำลังจะจบดีแล้วเนี่ย เท่านั้น

เรื่องนี้เนี่ยสอนให้รู้ว่าอย่าเอาหม้อแกงมาไว้ใกล้

แม่สอนแล้วอย่าเอาหม้อแกงไว้ใกล้ลูก

อันนี้น่าจะแบบเป็นความสนส่วนบุคคล
เป็นคำเป็นคำที่มีคำว่าเกินแกง

เลยเอาเตือนน้องหนูแล้วกันนะคะ

ไปตีไกลหม้อแกงไปตีไกลครัวคุณแม่หน่อย
หลังจากตีรังกาเสร็จโดนแม่ตีต่อเลยนะเนี่ยบอกเลย

ใช่ เจ็บ นะนั่นน่ะ ใช่ แต่ เห็นแล้ว แต่เห็นแล้วอดขำไม่ได้จริงๆ ค่ะ
อยากให้ขำต่ออะนิดนึงจะจบรายการแล้ว
จบรายการแล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูซาวเพลงนี้กันหน่อยว่า
น้องที่เขาตีรังกาเนี่ยจะเหมาะกับเพลงอะไรบ้าง

เราเราเอาเขามาออกอากาศแบบนี้ถ้าเขารู้นะ

เพื่อนล้อยันลูกบวชเลย